ไปที่จังหวัดตากค่ะก็มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นนะคะ
ลูกสาวต้องสูญเสียพ่อไปค่ะ
คือพ่อเนี่ยลอยห่วงยางเพื่อจะออกไปเก็บบอนที่กลางแม่น้ำปิง
แต่ว่าน้ำมันไหลแรงมากพ่อถูกกระแสน้ำพัดหายไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมแล้วนะคะ
วันที่พ่อหายไปหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
สุดท้ายพึ่งร่างทรงที่จังหวัดพิจิตร
เขาบอกว่าคนนี้ทายแม่นรู้ดีรู้จริงมาก
ก็เลยให้ญาติไปปรึกษา
ร่างทรงก็บอกมาว่าเนี่ยอยู่เหนือวัดไปตรงนี้ตรงนี้
พอกลับมาอีกทีนึงเจ้าหน้าที่ไปค้นหาคุณผู้ชม
เจอจริงให้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ตอนนี้ก่อนเลยค่ะ
เนี่ยค่ะเสียงร้องไห้ของลูกสาวนะคะ
นางสาวจุลาลักษณ์พันธุ์วัยสามสิบสามปี
คือจุดทูบแล้วก็ร้องไห้เรียกดวงวิญญาณของพ่อให้กลับบ้าน
ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังลากร่างของพ่อขึ้นมาจากน้ำค่ะ
นางสาวจุลาลักษณ์เล่าให้ฟังบอกว่า

พ่อเนี่ยออกจากบ้านไปเก็บต้นบอนที่ริมสันดรหรือว่าเกาะกลางแม่น้ำปิง
พ่อเกาะห่วงยางอะค่ะซึ่งมันก็คือยางในรถยนต์แบบนี้นะ
พ่อเกาะห่วงยางลอยออกไปจากบริเวณหน้าบ้านเพื่อจะข้ามแม่น้ำไป
ระดับน้ำมันสูงกว่าเอวแต่มันไม่ถึงหน้าอก
แต่น้ำเนี่ยไหลแรงพอประมาณ
แล้วพ่อก็ถูกกระแสน้ำพัดหายไปเลยค่ะ
ตุลาคมเธอกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ใช้เรือนะ
ออกไปค้นหาตามกระแสน้ำจากจุดที่ศูนย์หายสองกิโลเมตรก็แล้วสามกิโลเมตรก็แล้วนี่ค่ะ
ไปเจอผ้าขาวม้าที่พ่อสวมใส่ในวันเกิดเหตุ

เจ้าหน้าที่เขาก็มาค้นหากันต่อนำเรือออกไปตั้งแต่เช้า
จังหวะที่ถอนกำลังจะกลับขึ้นฝั่งแล้วค่ะก็เจอร่างของพ่อเนี่ยค่ะ
สภาพนี้เลยร่างพ่อเนี่ยไปติดอยู่ที่ต่อไม้ใต้แม่น้ำปิง
ห่างจากวัดวังม่วงขึ้นไปทางเหนือเนี่ยประมาณสองร้อยเมตร
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งกิโลเมตรค่ะ นางสาวจุฬาลักษณ์บอกว่า
ก่อนพบศพหนึ่งวันอะ เธอไปเอ่อเธอกับครอบครัวและญาติพี่น้องเนี่ย
ไปหาร่างทรงที่จังหวัดพิจิตรเพราะเพื่อนบ้านเขาบอกกันมาว่า
เออร่างทรงคนนี้เขาแม่นนะพอไปถึงก็มีการทำพิธีกัน
หลานชายของพ่อนี่แหละค่ะเป็นสื่อเพื่อใช้จิตสัมผัส
ร่างทรงก็บอกว่าร่างของผู้ตายหรือของพ่อเธอเนี่ย
อยู่เหนือวัดใกล้ก่อย่าใหญ่กลางแม่น้ำ
แล้วจุดที่เจอก็คือจุดนั้นจริง
ไปพิจิตรมาไงคะแล้วเขาบอก หมอว่าไง
เขาบอกว่าอยู่แถวๆนี้แล้วเด็กมันบอกว่าอยู่ตรงนั้นไงแต่มันช่วงก็เราจะกลับกันแล้วเราบอกไม่เจอแล้วไงดำมาพี่เขาบอกเจอแล้วเราโทรหาเลย
เราก็ว่าจุก่อนเนี่ยโกหกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

ร่างเขาเป็นแบบ

ไม่ค่ะเขาให้เด็กเราไปด้วยเด็กเราเขา

หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมานะคะ
แล้วก็ส่งต่อให้กับตำรวจและแพทย์ร่วมกันชนะสูตรพลิกศพค่ะ
แล้วก็นี่แหละเธอก็จุดทูปแล้วก็ร้องไห้

จนนำร่างของพ่อขึ้นมาได้นี่แหละค่ะ